สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนครับ
ค่ะวันนี้นะคะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
เสาร์อาทิตย์มาเจอกับเราสองคนแบบนี้ผมชนะและพี่ฝน ธนสุนท
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วรีบหน่อยเร็วรีบหน่อย รีบอะไรรู้ไหมคะ
ฝนรีบไปทำอะไรครับ ก็นั่น น่ะสิก็ฝนมาแล้ว รีบไปเก็บผ้า ค่ะ
แต่มาจริงเนี่ยในกรุงเทพตอนนี้ฝนตกแล้วไม่รู้เหมือนกัน
ต่างจังหวัดเป็นอย่างไรบ้าง ชุ่มฉ่ำกันมากเลยนะคะ
แล้วก็ตอนนี้มีหลายคนพูดเข้ามาในหูว่า
แต่ก็ฝนน่ารักขนาดนี้ใครก็ติดแล้วเด้อ

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ดข่าวเด็ดค่ะ
โอ้โหเรื่องร้อนร้อนมาอีกแล้วกลุ่มวัยรุ่นนับสิบ
ครับรุมทำร้ายผู้ชายคนนี้นี่แหละครับโดนแบบไม่ยั้งที่มาที่ไปเป็นอย่างไรต้องติดตาม
เจ้าหน้าที่เทศกิจยกรถมอเตอร์ไซค์หนุ่มคนหนึ่งเพราะจอดบนทางเท้านะคะ
แต่เจ้าตัวไม่ยอมค่ะบวกกับเจ้าหน้าที่บอกบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าปวดท้อง
ยื้อยุดกันอยู่นานสุดท้ายจบยังไงโอ้โหต้องติดตามค่ะมีเหม็นค่ะ
ครับ ช่วงนี้หมอปลาไม่ได้พักอีกแล้ว
ไอดอลคนหนึ่งเขาร้องหมอปลาให้ช่วยที
ว่าแต่จะเสียวขนาดไหนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
พี่ฝนจ๊ะพี่ฝนจ๋าช่วยออดอ้อน
ยกไม่ยกให้เขาส่งข้อความมาคุยกับเราหน่อยสิครับ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าแฟนจ๋าส่งข้อความมาให้กำลังใจฝนธนสุนทรเยอะๆนะจ๊ะ
ถ้าส่งมาเยอะแล้วจะให้หอมนะคะ
ของพิธีกรชายค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมไม่ส่งกันมาพอดี
แต่สิ่งที่เราจะให้คือบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทหนึ่งรางวัลจากบิ๊กซี
ส่งกันมาถามง่ายแค่อยากจะชวนพวกเราไปเที่ยวที่ไหนดี

เรื่องแรกนะครับคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อย
เขาบอกว่านุ่มเน็ตไอดอลอายุเพียงสิบเก้าปี
มาร้องหมอปลาช่วยด้วยเขาบอกว่าถูกคนคนหนึ่ง
ส่งข้อความมาจะชวนคุยเสียว
แล้วที่สำคัญเหมือนว่าไม่สมหวังบางสิ่งบางอย่าง
ไปโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คของเขา
เรียกได้ว่าเหมือนเป็นการให้ร้ายทางอินเตอร์เน็ตนะครับ
โอ้
คุณผู้ชมไปเจอกับนายคนนี้ครับ
ชื่อว่านายโอลีฟอายุสิบเก้าปี
เขาเนี่ยนะครับเป็นเยาวชนสิบเก้าปีเป็นเยาวชนตัวอย่าง
ตอนนี้ไปเจอกับทางนายแพทย์ปรเมฆเพื่ออะไร

ตรวจสอบพฤติกรรมในแพทย์คนหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมจัญญาบัน วิชาชีพแพทย์หรือ ไม่ คือ ท่าน อืม
หรืออาจจะเข้าข่ายความผิดพรบเรื่องของ ข้าราชการพลเรือนหรือไม่

ยังไงคะ คือนายโอลิฟบอกว่า ถูกนายแพทย์คนนี้
ซึ่งเป็นคนดังในติ๊กต๊อกมีผู้ติดตามเนี่ยตั้งครึ่งแสน
และเคยประกวดร้องเพลงในรายการเพลงชื่อดัง
กันแกล้งเขาโดยการโพสต์เฟซบุ๊คให้

มเอาจุดเริ่มต้นเขาเล่าอย่างนี้
นายโอลี่บอกว่าก่อนหน้านี้นายแพทย์คนดังคนนี้

บอกว่าจะชวนมีเพศสัมพันธ์ลักษณะแบบนั้น

และในระหว่างที่พูดคุยกันถึงเรื่องของการรักษาอาการแม่บุญธรรมของเขาเนี่ย
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าเขาไปขอความเห็น
เรื่องของการรักษาเพราะว่าแม่เขาป่วยเป็นโควิดอะไรแบบนี้ไง
เพราะว่าเป็นในแพทย์เป็นหมอ

แล้วอย่างนี้ตัวเขาเองนายโอลิฟไม่ตอบกลับในเรื่องของความต้องการ
เกี่ยวกับเรื่องของการชวนไปเสียวไปนู่นไปนี่ไปนั่น
สุดท้ายครับถูกนำเรื่องราวเนี่ยโอ้โหมาโพสต์ประจาน
แล้วก็ถูกกล่าวหาว่าเขาใช้อภิษฎหรือเปล่า
ที่จะเอาแม่ของเขาที่ถูกเข้าใจว่าเป็นเหมือนเป็นแม่บุญธรรมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
เหมือนว่าจะเอาไปหาเตียงรักษาโรคโควิดแบบไม่ต้องต่อคิว
พอถูกโพสต์ออกไปแบบนั้นเขาบอกว่าตัวเขาเดือดร้อน

ผมเดือดร้อนจริงๆครับเพราะ ผมเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับมันต้องใช้ความน่าเชื่อถือต้องใช้หลายๆด้าน ผ่าน
แล้วคุณหมอท่านเนี้ย เอฟ ซี ก็เยอะผมโดนโจมตีหนัก
พ่อแม่ผมก็เครียดไปด้วยแล้วผมก็แค่เด็กอายุสิบเก้า
คนหนึ่ง ผมทำไมผมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ตัวน้องที่ชื่อโอลีฟเนี่ยโอ้โหถึงกับหลังน้ำตานะ
แต่อย่างนี้ไอ้เรื่องราวเรื่องของข้อพิพาทอะไรแบบนี้เนี่ย
เหมือนกับว่านายแพทย์ที่ถูกกล่าวหา
ก็คือในโซเชียลของเขาชี้แจง
ตอนแรกในโซเชียลเขาชี้แจงแบบนี้
พี่ฝนเขาบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิด
แล้วเขาก็บอกว่านายโอลีฟเนี่ยเยาวชนสิบเก้าปีคนนี้
โกหกแล้วก็ขอให้ทุกสื่อช่วยแก้ข่าวให้เขาด้วย
แต่ต่อมาครับในเมื่อโดนบุกไปถึงที่แล้วนะ
อย่างนี้ฮะบุคลากรของโรงพยาบาลนะฮะ
ที่นายแพทย์คนดังในโซเชียลเนี่ยเขาทำงานอยู่เนี่ยนี่เห็นไหม
มาให้กำลังใจแล้วนายแพทย์คนนั้นเขาก็มาด้วย

เยอะนะจริงทั่วทั้งโรงพยาบาลตะโกนตะโกน
ตะโกนว่าอะไรรู้ไหมพี่ฝน อย่า ตะโกนว่า
ยายยายสู้เขาเรียกยาย
ทำไมยายอะ ไม่รู้เหมือนกัน
แต่อย่างนี้ละกันก็มีแฟนคลับมีคนนิยมชมชอบนั่นแหละ

ไปดูในช่วงที่เขาได้พบเจอกับ

เขาได้ตอบคำถามกับนักข่าวด้วย
แล้วฟังคำตอบเขาค่อนข้างจะน่าสนใจ
ไอ้ที่เป็นแชทต่างที่หลุดมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
เขายอมรับเขาเป็นคนส่งให้นายโอลีฟ

แล้วเขายอมรับว่าชวนชวนมีเพศสัมพันธ์จริง

เพื่อแลกกับเตียงรักษาแม่
อ้าวนี่คุณหมอยอมรับเหรอ อันนี้เขายอมรับจริงนะ
แล้วแต่อย่างนี้ละกันเขาบอกว่า ตอนที่เขาปฏิเสธไปตอนแรกที่น้องมา ทักมา เรื่องนี
แล้วเขาก็ประมาณว่าไปกล่าวหาแล้วก็ไปแฉว่า
นายโอลีฟเนี่ยนะใช้สิทธิพิเศษในการลัดคิว
เพื่อรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

มันมีทั้งเรื่องประเด็นของการที่ว่าชวนกันไปมีเพศสัมพันธ์นู่นนี่นั่น
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการลัดคิว
ในการหาเตียงให้กับผู้ป่วยโรคโควิด๑๙

โอ้โห คุณผู้ชมนายแพทย์คนดังคนนี้ยังยอมรับอีกนะว่าcontact กันอะไรเงี้ย ก็อยากจะเป็น
เคยส่งข้อความไปหาบุคคลอื่นอีกด้วย
หลังจากนี้เป็นเรื่องเป็นราวไปแล้วเนี่ยเขาขอโอกาสเขาขอโทษ
แล้วเขาจะไม่ทำอีกรวมไปถึงขอโทษผู้เสียหายและครอบครัว
และขอโทษทุกคนในโรงพยาบาลที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
รวมถึงแฟนคลับของทั้งสองฝ่าย ตัวนายโอลิฟอายุ สิบเก้าเขาก็มีแฟนคลับอะเรื่องของเรื่อง
ขอโทษแล้วก็ กอดกันขอโทษขอ โพยกัน นี่เขาบอกเขาเขารู้สึกสบายใจขึ้น ที่เขา ได้มาพูด นี่นี่คนนี้ต่างหากพี่ฝนคนนี้ เนี่ยจับไม้จับมือแล้วก็ประมาณว่าอ่าเข้าใจกันแล้วนะเคลียร์กันแล้วนะกับเรื่อง ราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพราะนายโอลีฟเนี่ยอายุสิบเก้าปีเนี่ยเยาวชนคน นั้นเขาบอกว่าเขาก็ได้อ้อ อ๋อนี่ คือนี่คือนายแพทย์กับโอลีฟเนาะ อ่า ค่ะอืม ค่ะ รับความเสียหายในเรื่อง

เนี่ยหมอปลาก็บุกมาเคลียร์ให้ถึงที่เลย
นี่เขาดูแลหลายตำแหน่งเหมือนกันนะหมอปลาเนี่ย

ก็ขอให้เคลียร์กันลงตัวนะคะก็ขอให้ กลับเนื้อกลับตัวกันใหม่เนาะ
ยังไงก็สื่อก็ให้มันไปในทางที่ดีอย่าชวนกันไปในทางที่ไม่ดีเลยนะคะ
เรื่องต่อไปนะคะเรื่องนี้ช่วงนี้มีให้เห็นกันบ่อยมากเลยนะ
สำหรับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยนะคะ
ก็คือรุมกระหน่ำรุมกระหน่ำทำร้ายคู่อรินะคะ
ทั้งทั้งตีทั้งแทงทั้งกระทืบไม่ยั้งแบบบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
พฤติกรรมอุกอาจแบบนี้เอาไปดูภาพกันค่ะว่ามันอุกอาจขนาดไหน
นี่นะคะเป็นนาทีที่กลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนนะคะ
หมวกกันน็อกเต็มใบเลยพร้อมอาวุธครบมือ
บุกไปทำร้ายคู่อรินะคะเป็นผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยที่อยู่ในภาพนะคะ
เดินมาแล้วพี่ เดินมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละ อ่า
ซึ่งเป็นคนที่พักอยู่ในย่านทองหล่อนะคะเนี่ย
โดนผู้ที่แบบว่าเข้ามาทำร้ายนะ
แบบไม่ยั้งจนน่วมไปทั้งตัวเลย นะคะ ทั้งทั้งที่ ไม่รู้จักกันนะ โอ้โ ฮ ครับ
คือผู้ชายเสื้อดำที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ยืนดูมองอยู่แต่พวกนี้ก็ไม่หยุด

เหมือนกับว่ายืนคุมเชิง
หรือเปล่า หรือว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้แบบว่าคือจะจบลงยังไงคือคนที่เสื้อดำที่ยืนดูไม่ได้ช่วย
แต่จบลงเพราะว่าแฟนของผู้บาดเจ็บเนี่ยของผู้ชายเสื้อขาวเข้าไปช่วย
ทำอะไรกันนี่ฉันถ่ายมือถือไว้หมดแล้วนะ
ใช่ซึ่งผู้ชายที่เสื้อขาวที่แฟนเขาเนี่ยก็คือบาดเจ็บสาหัสเลย
รีบนำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะ
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ช่วงหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้นะคะ
จากเพจ Facebook เจ๊มอยบวก พลัส นะคะ
โพสต์ไว้วอนตำรวจให้ติดตามผู้ก่อเหตุด้วย
เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่อุกอาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองเลย
เพจนี้ก็ถือว่าเป็นเพจที่คอยช่วยเหลือนะครับสำหรับเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับ

แฟนเขากรุ๊ปกริ้ง กรุ๊ปกริ้งนะคะอายุสามสิบเอ็ดปีแฟนผู้บาดเจ็บนะ อ๋อกรุ๊ปกริ้ง
เขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยแฟนนุ่มของเขาเนี่ยกำลังจะไปส่งเธอที่ทำงาน
ก็เลยลงไปรอข้างข้างล่างหอพัก ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเป็นสิบคนเลย
รุมทำร้ายแฟนของเธอนี่คือรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อนเลยนะคะ
โดยมีการเตรียมการเอาไว้ก่อน อ่า คาดว่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะมีคนคอยดูต้นทางแล้วก็รอจังหวะเข้าไปทำร้าย
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเชื่อว่าเป็นการถูกจ้างมาทำร้าย
เพราะว่าเธอกับแฟนหนุ่มไม่รู้จักกลุ่มนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครคิดว่านะ ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องรอให้ตำรวจสอบสวนนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุได้ก่อ
ได้ทิ้งหลักฐานไว้จำนวนมากเลยทั้งเชือกทั้งไม้หน้าสามทั้งไม้เบสบอลรองเท้าอะไรต่าง
ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีต่อไปนะคะโอ้แต่ว่าชายเสื้อขาวนี่บาดเจ็บสาหัสมากเลยนะคะ ครับ
เขาบอกว่าเย็บทั้งตัว โอ้โห
เย็บทั้งตัวทั้งบริเวณขาส่วน ทั้งสองข้างเลยทั้งแขนทั้งศีรษะ
หน้าก็บวมช้ำตอนนี้ความดันต่ำเพราะว่าเสียเลือดเยอะ
และเดินไม่ได้ อ่าไปลองฟังเสียงของแฟนสาวเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยฮะ

อยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบว่าที่ที่เราอยู่
ที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นที่ที่เราปลอดภัยที่สุดแล้วและเป็นยามเป็นเวลาที่แบบคุณกล้ามาก
ที่เข้ามาถึงถิ่นถึงตรงนี้และทำร้ายอะแล้วก็แบบคือมันรู้สึกมันไม่ปลอดภัย
แล้วก็ไม่อยากให้ประกันตัวอยากให้เขาได้รับโทษจนถึงที่สุดเลยค่ะ
เราก็ไม่รู้ถูกไหมคะเพราะว่าถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วย
แล้วมาตั้งเยอะขนาดนั้น แล้วถ้าเราลงมาช้าอีก
เดี๋ยวแฟนเราเป็นอะไรไปทำยังไงอะและนี่คือเป็นที่ที่ของเรา คุณมาบุกรุกเรา
แล้วคุณมาทำเรา
โอ้โหนี่บุกเข้ามาทำร้ายเลยนะคะถึงที่เลย
ซึ่งเรามองว่าอุ๊ยมันปลอดภัยไหมเนี่ย

นั่นน่ะสิคำถามมันเกิดขึ้นมากมาย
ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ต้องจัดการเรื่องนี้ให้กระจ่างด้วยนะครับ

ไม่ดูไม่ได้แล้ว
เรื่องของเรื่องนะครับเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็ปฏิบัติหน้าที่
ไปเจอกับรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดผิดที่ผิดทาง
ก็จะโยกไปใช่ไหมเจ้าของมา
แล้วเจอกับเทศกิจบอกว่าพี่อย่าเพิ่งจับ
อย่าเพิ่งเอารถคันนี้ไปผมไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ไว้อะไรอะ
ถอยถอยถอยถอยลงลง
เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้อะ กูบอกกูปวดขี้ไง อ้าวพี่เอาถ่ายไป

ที่กำลังทานข้าวไปด้วยดูข่าวนี้ไปด้วยเอางี้ละกัน
ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมเข้าใจ
เจ้าหน้าที่เทศกิจขอปฏิบัติหน้าที่
ขณะที่คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์คนนี้เนี่ยนะพี่ผู้ชายคนนี้
เขาเนี่ยก็ไม่ไหวแล้วจริง
ไม่ไหวแล้วอุตส่าห์นั่งอั้นไว้แล้วนั่นน่ะ
เขาพูดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วว่าเขาก็ไม่ไหวจริง
แต่อย่างนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะมันอาจจะอรุมอร่วยซึ่งกันและกันได้ไหม
คำว่าอรุมอร่วยของผมคืออะไร อะไรคะ?
พี่เทศกิจปล่อยให้พี่คนนี้ไปเข้าห้องน้ำไหมแล้วตามเขาไปด้วย
เพื่อไม่ให้เขาหลบหนีส่วนมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้ตรงนี้
มันจะได้ไปในที่ที่มันถูกที่ถูกทาง แต่พี่แกทนไม่ไหวแล้วมาปล่อยตรงนี้
เอาพูดตรงนะอย่ากดผมนะ ไม่ต้องเสียเวลาเบ่งเลยครับ

หมายความว่ามันประจันหน้าอยู่หน้าด่านแล้ว
ใช่ไหม เขาเรียกว่าฆ่าศึกมาบุกแล้วอะ

แถวบริเวณปากซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยเก้าสิบเขตมีนบุรีกรุงเทพ
ทีมข่าวเราโทรศัพท์ไปสอบถามนายไพโรธจันทรอด
ผู้อำนวยการเขตมีนบุรี
ท่านก็บอกว่าขณะที่วันนั้นเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เทศกิจออกตรวจพื้นที่
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านบ่อยครั้ง
มีรถจักรยานยนต์มาจอดกีดขวางบนทางเท้า
ซึ่งถ้ามีคนโทรไปร้องเรียนเจ้าหน้าที่เขาไม่ลงพื้นที่ไปจัดการเนี่ย
ก็ถือว่าเขาผิดปฏิบัติตามหน้าที่ถูกไหม
งี้พอไปถึงแล้วเนี่ยนะครับไปบนทางเท้าตรงนี้
ก็พบกับรถจักรยานยนต์คันนี้จอดบนทางเท้า
ผิดกฎหมายอ้าวตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ประกาศตามหาแล้วนะ

คุณผู้ชมอย่างนี้ครับ
ของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสรุปแล้วก็มีความผิดนะ
มีความผิด โดนไปสองข้อหาครับพี่ฝนครับก็คือ
ข้อหาแรกห้ามมีให้ผู้ใดจอดหรือขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์
หรือว่าล้อเลื่อนบนทางเท้าโดนปรับไปห้าพันบาท
เอาง่ายจอดผิดที่โดนปรับไปห้าพัน
อีกหนึ่งข้อหาคือข้อหาห้ามมิให้ผู้ใดถ่ายอุจจาระ
หรือปัสสาวะลงในที่สาธารณะปรับ สองพันอ๋อ
รวมเป็นเงินเบ็ดเสร็จ เจ็ดพัน บาท
ถือว่าเป็นการอุจจาระที่ แพงมากนะคะเข้าห้องน้ำครั้งนี้

เพราะปกติเอาพูดตรงๆนะถ้าผมจะเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายหนักค่ะ

ตามห้องน้ำสาธารณะผมจ่ายแค่๕บาทใช่ไหมจัดที่จ่าย๗๐๐๐บาท
เพราะฉะนั้นก็เข้าห้องน้ำดีกว่า
รถเทศกิจเป็นรถสาธารณะไหม
มันก็เป็นของหน่วยงานรัฐแล้วทีนี้ผมคำถามคือใครจะไปใช้รถคันนี้ต่อ
ช่วยมารับคุณชนะด้วยนะคะรถคันนี้มารับ
มาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะวงการสงฆ์สะเทือนอีกแล้ว
เรื่องนี้นะคะมีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานผ่านไปแล้วเจอพระทุดง
ก็เลยตักบาทตักบาทใส่บาทด้วยข้าวเหนียวไก่ย่าง
แต่พระท่านไม่ยอมรับ โยนข้าวเหนียวไก่ย่างทิ้งต่อหน้าต่อตาเลย

ห่อข้าวทิม เอาบ่กินก็บอกว่าบ่กิน เอาบ่กินนะ เอาข่อยจะเป็นหยังข่อยจ้องข่อย โอ้ อ่าจากในภาพจะพูดภาษาอีสานกันเนาะ เออเพิ่นพระแท้หรือพระปลอม พระจริงหรือพระปลอม
พระปวมพระปวมเปล่า ปลอมปลอม ปลอมปลอม ปลอม เออค่ะภาพเหตุการณ์นี้นะผู้ชายคนนึงกำลังถ่ายคลิปขณะที่ตนเองเนี่ย
ขี่รถตามเก็บข้าวเหนียวไก่ย่าง

ที่เพิ่งใส่บาทพระทุดงไปเมื่อกี้
แต่กลับถูกพระท่านโยนทิ้งข้างทางต่อหน้าต่อตาเลย
ทนไม่ไหวก็ต้องตามเก็บแล้วก็ตามไปถามท่านนะคะว่า

พระจริงหรือพระปลอมผมเป็นตำรวจเด้อครับ
ผมเป็นตำรวจนะแล้วทำไมถึงทิ้งข้าวแบบนี้

ขอโทษนะคะคืออาจจะใช้คำไม่นั่น
ท่านบอกว่ากะกูพวกกิน
พูดภาษาอีสานกับกูบ่กิน
ใส่บาทมาแล้วสิเอาไปเฮ็ดอียังก็ได้

ผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปก็ถามว่า
แล้วท่านต้องการแค่เงินใช่ไหม
จนเกิดเป็นการโต้เถียงกันนะคะ

ก็นำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่า
พระยนต์ข้าวเหนียวไก่ทิ้งไม่รับเนี่ย

ถึงไม่รับของที่ญาติโยมบินทบาท

แต่พฤติกรรมแบบนี้แย่มาก
อันนี้ก็ที่ที่เขาลงไว้เนาะ
จุดเหตุเอ่อเกิดเหตุก็คือถนนอุดรหนองหาน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแปดโมงเช้านะ
เมื่อวานนี้ของผู้ชายที่ถ่ายคลิปไว้นี่แหละ
ขี่รถออกมาจากปั๊มเจอพระทุดงในมือข้างหนึ่งกำเงินนะ
ที่เพิ่งซื้อของมานี่เป็นเงินทอนก็เลยแบบอุ้ยเห็นพระก็เลยจอดรถ
แล้วก็เอาเงินเนี่ยเก็บใส่ใต้เบาะรถแล้วก็เอาข้าวเหนียวไก่ย่างใส่บาทแทน
ก็จะทำบุญนี่ อ่าแต่ตอนแรกพระคงเห็นว่ากำเงินอยู่ในมือ
เข้าใจว่าจะถวายปัจจัย อ่าก็เลยรูดซิปย่ามโอ้เป็นย่ามนะไม่ได้ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้ใส่ไม่ได้เป็นบาทก็เลยรูดซิปย่ามสะพายแต่หวังว่าจะได้ปัจจัย
แต่กลายเป็นได้ข้าวเหนียวไก่ย่างแทน อ่าและจังหวะนี้ที่ใส่บาตรก็คือแบบว่าโอ้โห เอา
เขาก็ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ตามเก็บข้าวเหนียวไก่ย่างอะนะคะ
พระโยนข้าวเหนียวทิ้ง ต่อหน้าต่อตาเลยแถมยังต่อว่าอีกนะ ต่อหน้าต่อตา
ว่า ถ้าไม่จำเป็นวันหลังก็ไม่ต้องมาใส่บาทแบบนี้เพราะจะทำให้เสียความรู้สึก
ขออภัยที่ทำให้เสียความรู้สึกไม่ใช่สิ เขาก็งงอะแล้วก็อึ้ง
คนจะทำบุญน่ะเนอะ เออคือซึ่งคำตอบของพระรูปนี้ก็คือว่า
ผมผิดอะไรผมก็แค่ใส่บาทหรือว่าท่านต้องการแต่ปัจจัย
อันนี้ก็ไม่รู้อะนะคะว่ามันเฮ้ย โอ้เนี่ยหอนหายใจเลย
เอาจริง ข่าวพวกนี้เวลามันออกมาเยอะเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
เราก็ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์ให้ดีนะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของสถาบัน
เรื่องของวงการสงฆ์เลยหรือเปล่าเพราะจริงมันอาจจะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะ
พฤติกรรมส่วนบุคคลแล้วก็ฝนมองว่า พุทธศาสนาของเราไม่ได้เสื่อมนะคะ
คำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ยังอยู่แล้วก็เป็นความจริงเสมอ
คนนั่นแหละค่ะที่มีกิเลสมาครอบงำแล้วก็ทำให้มันเสื่อม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าแบบว่าอุ๊ยฉันไม่เข้าวัดแล้วฉันไม่ทำบุญแล้ว
ไม่ใช่ เราต้องแยกแยะตรง นี้ นะคะไม่ใช่ถูกต้อง ครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างฝากเตือนกันทุกครั้งเลยนะครับ
สำหรับการขับขี่รถเนี่ยนะฮะเวลาจะผ่านทางที่เป็นทางที่มันมีทางกั้นของรถไฟ
ถ้ามันมีทางกั้นรถไฟเอาลงมาแล้วเราก็หยุดเถอะครับ
อย่าไปเลยไม่งั้นอุบัติเหตุมันจะเกิดครับ ค่ะ
อ้าวเนี่ยชีวิตมีชีวิตเดียวนะ

เนี่ยครับ โอ้โหแล้วลงไปนอนอย่างนี้
เรื่องของเรื่องไอ้ที่กั้นมันลงแล้ว

แต่ผมเข้าใจแหละบางครั้งการรอรถไฟให้ผ่านมันนาน
หรือเขาจะรีบเหมือนเหมือนคนนั้นที่ขึ้นไปอุจจาระ

แต่อย่างนี้รีบแค่ไหนก็ต้องรอครับ

แล้วเนี่ยสุดท้ายไม่พ้นลงไปนอนกองกับพื้นแบบนี้
เอามาให้ดูกันไม่ได้มาซ้ำเติมนะ
แต่เอามาให้ดูถึงความอันตรายของการที่คุณคิดว่า
จะฝ่าที่กั้นทางรถไฟแบบนี้

เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกแล้ว

ยางแตกกลางทางกระทันหันเลย

แต่ว่ามันฝนตกถนนก็ลื่นด้วย
ฝนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าสมรรถนะของรถไหม
สมรรถนะของรถนะคะยิ่งคนที่ขับตามมานี่
เพราะว่ามันเกิดยางระเบิดแบบกระทันหันระหว่างขับเลย

ทำให้รถเสียหลักนี่หมุน

ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่นๆเลย

รถกระบะคันนี้ไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคะ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของคลิปที่คอยประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือรถคันนี้ด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์
และอยากให้ทุกคนเนี่ยเช็คสภาพรถก่อน

จริงแล้วรถประเภทนี้คือเขาจะใช้งานเยอะมาก
ทำให้ดอกยางอะไรอย่างนี้มันหายไปแล้วยิ่ง

ควรจะเช็ครถให้ดีแล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเป็นห่วงนะคะ

รวมไปถึงใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์

คอเนี่ยเกือบขาดเลยครับจริงเหรอ

ใช่ครับพี่ฝนครับนายเอกรินทองขาวอายุสามสิบสามปีพ่อหนุ่มรายเดอร์คนนี้นะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ประสบเหตุถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวคอ
คือเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงเย็นของวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมาไปส่งงานเรียบร้อยแล้ว
ขากลับขับขี่รถมาตามถนนสามศูนย์สี่เพื่อกลับเข้าตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
พูดให้ถูกนะ ฮะเข้ามาตัวเมืองฉะเชิงเซา จนมาถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณโชว์รูมจำหน่ายรถ
สังเกตเห็นแล้วสายเคเบิลมันตกลงมามันระโยงระยางลงมานั่นแหละ
แต่จังหวะนั้นลมมันแรง ฝนมันใกล้จะตกแล้วไง
ฝนอีกแล้วเหรอ ฝนอีกแล้ว ฝนอีกแล้ว ไม่ใช่ฝนธนสุนทรนะแต่เป็นฟ้าฝนนะครับ
ด้วยความที่ว่าลมมันพัดลมมันพัดก็ทำให้สายเคเบิ้ลมันถูกพัดเข้ามาที่เขา
แล้วก็พันที่คอของเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจอุบัติเหตุจริงคุณผู้ชม
แต่อย่างนี้พอมันพันที่คอแล้วไงกระชากสิครับโอ้โห
รถมันกำลังวิ่งไปอะรถมอเตอร์ไซค์อะถูกกระชากแล้วก็ล้มลงกลางป่าข้างๆป่าแบบที่เป็นป่าข้างทาง ป่าละ
ปลาละเมาะข้างทางข้างถนนนั่นแหละครับแล้วเขาบอกอย่างนี้นะ
โอ้โหเขาล้มลงไปเนี่ย เขาสลบอยู่พักหนึ่งนะจน เขารู้สึก ได้สติขึ้นมาโอ้ โหรู้สึกเจ็บมาก ฮะ ค่ะ
เนี่ยกลัวจริงกลัวว่ารถคันอื่นจะโดนอุบัติเหตุแบบเขา
เขาเองนะครับก็ไปตรวจร่างกายก่อนที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ผลเอ็กซาเรย์เนี่ยก็บอกว่า ไม่มีชิ้นส่วนใดหักแต่ได้รับแผล แผลฟกช้ำโอ้โหแผลถลอกอีกเพียบ
แล้วที่คอ พี่ฝนดูสิ ค่ะ อ๋อนี่แบบเป็นรอยแดงพูดเห็นเลยอะ
นี่ตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวยังเห็นอยู่เลยดูไกลยังเห็นอยู่เลย
โอ้โหเขาไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะครับที่สพเมืองฉะเชิงเศร้า
เพื่อให้เจ้าของสายเคเบิ้ลมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
เพราะไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปฟรีนะ ก็ต้องเสียเงินเสียทองอีก
ใช่ไหมล่ะนายเอกรินบอกว่าเมื่อวานหลังส่งอาหารแล้วเนี่ยโชคดีที่ตัวเองอะ
ไม่ได้เปิดแกรปวินนะเพื่อรับผู้โดยสารกลับด้วย
เพราะหากมีผู้โดยสารมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นตัวอย่างนะเพราะเราเห็นเยอะแล้วไอ้สายไฟสายเคเบิ้ลที่แบบว่ามันระโยงระยางลงมา
ถ้ามีผู้ที่เกี่ยวข้องที่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรก็น่าจะจัดการให้มันเรียบร้อยนะครับ
ไปลองฟังเสียงเขาบอกหน่อยฮะ ค่ะ
จะเป็นที่โล่งแล้วคือลมมันพัดสายเคเบิ้ลที่มันขาดอยู่
ตัวเราเจ็บแล้วทำไมเรายังถึงต้องเก็บสายไฟให้มันเข้าที่
อย่าให้แบบรอถึงต้องมีคนเจ็บคนตายครับทำให้มันดีหน่อย โอ้โหแล้ว ก็ถือว่า
มีน้ำใจนะถึงแม้ว่าตัวเองจะเจ็บเนี่ยแต่ตอนนั้นก็ช่วยกัน
แต่ถ้าไม่จัดการให้เด็ดขาดเดี๋ยวลมพัดลมเพ

ตอนที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุเขาบอกเขาก็เห็นแล้ว
แต่พอลมมันพัดเข้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันเก็บให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
มาต่อกันค่ะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
บอกได้เลยว่าหวาดเสียวมากเลยเมื่อเด็กหญิงคนนึง

ตกท่อเด็กตกท่อจ้า
นี่แหละค่ะนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ใช้เครื่องถ่างง้างฝาท่อระบายน้ำนะคะ
เพื่อช่วยเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่ขาเข้าไปติดที่ท่อระบายน้ำริมถนนนะคะ
ก็คือสอบถามว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเดินกลับห้องพัก
เหยียบพลาดนิดเดียวเองตกลงไปในท่อในร่องท่อระบายน้ำเนี่ย

ก็ลงไปได้แล้วมันแรงลงกับแรงที่จะเอาขึ้นมันไม่เท่ากัน
ไม่รู้ว่าตอนที่น้องเดินอยู่เนี่ยเหมือนพัดหลงยังไง
ตกลงไปยังไงนะคะแล้วก็อาจจะตกอยู่ในแบบ
ท่อนั้นสักระยะหนึ่งแล้วก็ทำให้ขาบวมยิ่งออกไม่ได้ใหญ่เลย
โหติดอยู่ตรงนี้เลยติดอยู่ตรงนี้ก็ต้องใช้เครื่องมา
มามางัดมาง้างออกนะคะครับเจ้าหน้าที่ก็
มาถึงที่เกิดเหตุก็พากันงัดเลยซึ่งใช้เครื่องเนี่ยอ่า
ถ่างฝาท่อออกมาแล้วก็ยกเด็กหญิงออกมาได้ เอาเอาออกมาได้แล้ว
เอาออกมาได้แล้วค่ะแล้วก็ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการทำท่ออีกแล้วเนอะแล้วก็ต้องปิดให้มันสนิทอะ
ถ้าเกิดว่าในเขาเรียกว่าอะไรอะช่วงที่กำลัง
กำลังสร้างกำลังต่อเติมหรือกำลังอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนที่เป็นท่อเป็นหลุม
ก็หาอะไรมาปิดสักนิดนึง ใช่ใช่ค่ะ ให้มันแบบว่าสนิทกันดีกว่านะ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องของเงินเงินทองกันหน่อยจริงไม่เข้าใครออกใครหรอกนะ
แต่เรื่องของเรื่องน่ะถ้าเป็นหนี้หรือไปยืมหนี้ยืมสินไปยืมเงินใครมาก็ใช้ให้ตามระเบียบ
แต่เรื่องของเรื่องนะครับเจ้าหนี้เขาจะไปทวงหนี้ด้วยการขึ้นป้ายเนี่ย
ป้ายประจานมันซะเลยแบบนี้ถามหน่อยมันสมควรหรือเปล่าครับ
อ้าวขึ้นไว้แบบนี้ผมว่าน่าจะมีหลายความเห็น อีกฝั่งหนึ่งถ้าเป็นมุมมองของเจ้าหนี้ ค่ะโอ้โห
เขาไม่ จ่ายนี่ ก็ประจานมันซะเลย ค่ะ ไม่จ่ายอ่า
ขณะเดียวกันในมุมมองของคนที่เป็นลูกหนี้เอ้าทำแบบนี้มันเกินไปไหม
เขาก็อับอายนะ อะงั้นไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นป้ายไวนิวขนาดใหญ่เลยนะครับ
ลักษณะโอ้โหผมไม่อยากพูดแล้วกันแต่ในนี้มันเขียนมาจริง
คล้ายป้ายงานศพเออแล้วก็มีรูปเป็นรูปของเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกหนี้พร้อมกับข้อความว่านี่ใช้ชีวิตดีจังเลยนะแต่นี่ไม่ใช้
อืม โกง ยอด แปดพัน โอ้โหไอ้ป้ายเนี่ยถูกติดเอาไว้ที่บริเวณ
หมู่บ้านหนองยาวตำบลสุขสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ค่ะ
คนที่ไปเจอกับป้ายเนี่ยคือลูกชายของผู้หญิงที่อยู่ในรูปนั่นแหละ

พอเห็นว่าอ้าวแม่ตัวเองนี่แล้วโดนประจานอย่างนี้
โอ้โหตัวลูกนะ ร้องไห้เลย
เสียใจนะสะอึกสะอื้นเลยนะรีบไปบอกคุณตาให้มาช่วยเก็บหน่อย

แล้วระหว่างทางที่เดินไปเก็บเนี่ยก็ไปเจอกับป้ายลักษณะเดียวกันอีก

ไปติดตามชุมชนนะฮะรวมแล้วนะก็สามป้ายเขาให้อะ

ซะอย่างนั้นอ้าวผู้ชายอายุหกสิบสี่ปีพ่อของผู้หญิงที่อยู่ในรูป
บอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็ได้มอบหมายให้ตัวเขาเองเนี่ยนำป้ายไปแจ้งความกับตำรวจด้วย

และที่สำคัญสงสารหลานที่ต้องมาเห็นป้ายแบบนี้
ตนเองเป็นผู้ใหญ่ยังจุกอกพูดไม่ออกเลยนะ

ตำรวจสภ.ตากฟ้าหาหลักฐาน เกือบอยู่สองวัน

ก็เลยขอออกขอสารออกหมายค้น

สมุดจดบันทึกปล่อยเงินกู้เพียบเลย
อ้าวก็เป็นเรื่องธรรมดาเขาปล่อยเงินกู้ไง
แต่อย่างนี้มันเป็นสัญญากู้เงิน
แบบว่ามันไม่ถูกตามกฎหมายไงพี่ฝน
ยังไงคะแบบนี้มันก็ผิดกฎหมายอะดิครับ
แล้วอย่างนี้เขามีการควบคุมตัวหญิงอายุสามสิบปีไปดำเนินคดีด้วย
ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าเป็นคนเก็บเงินกู้ร้อยละเก้าร้อยหกสิบต่อปีเหรอ
ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเขียนมาถูกจริงหรือเปล่า
หรือว่าร้อยละแปดสิบต่อเดือนซึ่ง อ๋อต่อปี

ประมาณนี้ร้อยละแปดสิบซึ่งมันเยอะมากนะแล้วมันเกินกว่าอัตราที่กฎหมายเขากำหนด
อุ้ยตายแล้วก็คือสมมุติยืมมาร้อยหนึ่งต้องจ่ายร้อยแปดสิบ

เอาส่วนผู้หญิงที่อยู่ในป้ายไวนิวนั่นน่ะ
เนี่ยก็ยอมรับกับทีมข่าวนะว่าก็ไปกู้เงินเขามาจริง
ริงกู้เงินแปดพันก็มีเงื่อนไขต้องส่งดอกทุกเจ็ดวัน
ครั้งละ หนึ่งพันหกร้อย รวมดอกเบี้ยทั้งสิ้น
นี่แค่ดอกเบี้ยนะหมื่นแปดแต่ว่าแปดพันเงินต้นยังอยู่ใช่ไหม
โอ้โหตายแล้วน่ากลัวจริง

แต่เมื่อต้นพฤษภาคมเธอไปขอกู้เงินอีก สามพัน บาท
รูปแบบการส่งเป็นแบบรายวันวันละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจำนวนสิบวัน
เธอก็ยอมรับว่าหมุนเงินไม่ทันอะก็เลยขาดส่งไปสามวันทำให้คู่กรณีไม่พอใจเลยทำแบบนี้ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเหมือนกับเข้าข่ายว่าข่มขู่ลูกหนี้ทำลายข้าวของในที่สาธารณะเช่นตลาด
หรือว่าบ้านเรือนเนี่ยก็เกิดความอับอายด้วยคือมันก็อยู่ในข่ายเดียวกันกับข้อกฎหมายนี้

โอ้โห การที่ไปให้กู้เงิน
แล้วถ้าจะไปทวงเงินมันมีกฎมงกฎหมายอะไรรองรับอยู่นะ
ใช่ค่ะแต่ว่าร้อยละแปดสิบนี่มัน
เกินไปมันโหดโหดร้ายเกินไป
นะคะยังไงก็นะคนไทยด้วยกันช่วยเหลือกันดีกว่านะคะโอ้ตายแล้วยืมเข้ามาร้อยหนึ่ง
ถ้าแบบหักดอกนี่คือเขาหักไปแปดสิบได้มายี่สิบบาทเองนะ โอ้ตายแล้วโอเคค่ะ ไป โอ้แต่บางคนก็จำเป็นนะนะ อะ
ไปต่อข่าวนี้กันค่ะอุบัติเหตุเล็กที่เกิดจากการยืดเส้นยืดสาย
ยืดเส้นยืดสายก็ต้องดูให้ดีว่ายืดถูก

ไปดูกันค่ะว่ายืดไม่ถูกมันจะเป็นยังไงนะคะ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ
จ็บเหมือนกันครับ เออ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยหงายหลังตึ้มเลย นะคะ เออไม่รู้ว่าจะสงสารหรือจะขำดีงั้นขอห้าสิบห้าสิบแล้วกัน เนาะอ่าขำก่อนแล้วค่อยสงสารนะคะพี่เขาคงจะเมื่อยแหละ เออก็เลยแบบยืดไปทั้งตัวดีนะไม่หัวฟาดพื้น เออ เออขำก่อนแล้วค่อย สงสาร ทีหลัง เมื่อย จะบอกให้ว่าไอ้เก้าอี้แบบ นี้ต้องระวังจ
ผมก็เคย เวลายืด เวลาเอ่ นไปข้างหลังอะ บางทีพลาสติกมันอ่อน โอ้โห ขาหักก็ มี เออ ต้อง ระวัง อะ มาเรื่องนี้บ้างพี่ฝน มาดูหน่อยซิว่ต้อง ระวัง ใช ใช่ ถูกต้อง ขาหักก็มีนะ ขา เก้าอี้ ขาเก้าอี้ ขาเก้า อี้หักก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย อะยืดเส้นยืดสายก็ลุกขึ้นมายืดดีๆดีกว่า เนาะลุกขึ้นมายืดดีๆดีกว่าอะ เรื่องไหน คะาเอ๊ะพ่อบ้านคนนี้เขามีปัญหาเรื่องการเปิดประตูมันมีเสียงแปลกๆ ดูซิว่าไอ้เสียงแปลกๆเนี่ยจะแก้แล้วหายไหมครับ เอ้า ค่ะ
ตอนนี้ผมมีปัญหาเกี่ยวกับประตูของผมนะครับ
เพราะว่าเวลาที่ผมเลื่อนออกเนี่ยมันจะมีเสียงแปลกๆนะฮะ
ที่พอมีความรู้ช่วยผมด้วยนะครับ
ว่ามันมันเกิดจากอะไร ผมควรทำยังไงนะฮะ
เดี๋ยวผมให้ฟังพร้อมๆกันเวลาผมเลื่อนเสียงประตูนะฮะ ไปไหน นี่นี่เนี่ยครับ
เนี่ยครับมันมันเป็นเสียงแบบ แปลกๆอะฮะ
เดี๋ยว ถ้ามันได้ยินเดี๋ยวผมทำอีกทีนะฮะ ไปไหน

เออตอนนี้ผม แก้ยากครับ

ก็เปิดป่ะเปิดปั๊บแง้ปั๊บ
โอ้โห เอางี้ ไม่สำคัญหรอกครับ

เมียเมียถามจะไปไหน

ถ้าจะเปลี่ยนนะปัญหานี้เปลี่ยนอย่างเดียวคือ

เออ จะไปไหนอะ
เรื่องนี้นะเป็นเรื่องราวของแฟนคู่หนึ่ง

ว่าฟิลเตอร์อะไรอะไรเดี๋ยวไปดูกันว่ามันน่ารักขนาดไหนค่ะ
มันดูฟิลเตอร์นี้ให้หน่อย เป็นไง เป็นไง ฟิลเตอร์เป็นไง เออ ฟิลเตอร์อะไรเองให้เขาดูแล้วให้เขาถ่าย

เอ็นดูนะแฟนดูสิแฟนก็ไม่หือไม่ฮือเลยนะ
อยู่ในโอวาสมากเลย

ก็เขาน่ารักไงเขาก็เลยหยอกไง
จริงมาถามฟิลเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ย
คนเราผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่รู้หรอก

แต่เขาก็หยอกน่ารักก็เลยกลายมาเป็นที่มาของฟิลเตอร์ใหม่ไง

ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักเนาะ
แฟนเป็นของสูงนะคะอย่าทำอะไรแฟน
จริงต้องให้เขานะต้องยอมเขาแหละ

มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าเป็นความน่ารักของเหล่าบรรดา

ไปดูกันหน่อยว่านุ่มน้อยคนนี้เกิดอาการเขินหนักมาก
เขินขนาดไหนไปติดตามกันเลยในช่วงของ
สบัด ข่าว เด็ก สบัด ข่าว เด็ก สบัดข่าวเด็ก
สมัดข่าวเด็ก
โอ้โห
ความรักโลกนี้เป็นสีชมพู

ชอบมากินไอติมร้านนี้เรื่อยเลย
ดู ไปรู้จักน้องเขาหน่อย โอ้โห

เกี้ยวอายุสามขวบเท่านั้นเองเกี้ยว
เกี้ยวไปกินไอติมเนี่ยเจอสาวก็ถูกใจ

ใช่แล้วก็ใส่กระโปรงสั้นด้วย คือไอ้
เอากระโปรงสั้นเนี่ยก็คงไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่
แต่เรื่องของเรื่องเขาบริการน่ารักถูกใจ
เจ้าหนูคนนี้ก็เลยชอบ
โอ้โหบอกเลยว่าอนาคตไกลจริงหนู

มาต่อกันนะคะที่หนูน้อยคนนึงนะคะที่เขาไปรอขนมครก

ว้ายนานจัด โอ้ขนมครกขายดีจัดเอาไปดูภาพ
ค่ะ จ้าลูกค้ารอขนมครกนะ ไม่ได้รอธรรมดานะหลับจ้า โอเคอะ ตื่นแล้วตื่นตื่น

หันมาทางนี้ไหม
เฮ้ย
โอ้โหไปเข้าเฝ้าพระอินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
รอนานจัดนะคะเพราะว่าเจ้านี้เขาเป็นเจ้าดัง

เขาเป็นเจ้าดังนะมารอจนแบบว่า
เขาเรียกว่าอะไรขนมครกเจ๊แขกแหกปากนะคะ

เขาดังมากดังจนต้องแบบคนซื้อต้องมาต่อแถวรอกันยาวเหยียดแบบนี้

ใช่ดีนะที่รอจนหลับ ไม่รอจนโต
เดี๋ยวก็ไม่ได้รอนานขนาดนั้น
พี่ฝนพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ๊แขกก็จะมาว่าเรา
แต่ก็เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะขอ

ความน่ารักของเด็กให้ได้ดูกันวันนี้จะได้ครบรสชาตินะ

และอีกหนึ่งเรื่องไปดูกันด้วยนะครับกับมิติใหม่ของการ
ประชันวิสัยทัศน์ของผู้ว่ามหานคร
ผู้สมัครนะครับก็จะได้ฟาดฟันวิสัยทัศน์กันผ่านเกมต่างนั่นแหละ
ไทยรัฐทีวีเขาจัดมาอย่างเข้มข้นเพิ่งจะออนแอร์ตอนแรกไปเอง

คนดูกันเยอะแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะแยะมากมาย
และยังสามารถติดตามกันได้นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ผมย้ำอย่างนี้ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็มาดูวิสัยทัศน์ของว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพของเรานะคะ

คุณผู้ชมยังมีโอกาสนะใครที่จะลุ้นรางวัลกับเรากับบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทจากบิ๊กซี
ส่งมาอยากจะชวนเราสองคนพิธีกรรายการคู่กัดสะบัดข่าวไปเที่ยวที่ไหน ค่ะ
เดี๋ยวเบรกหน้าจะมาหาผู้โชคดีกัน
แล้วค่ะ มามา

ฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยแล้วฮะ
บางคนอาจจะคิดว่าอุบัติเหตุมักจะเกิดอยู่บนท้องถนนเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่นะตรงไหนมันก็เกิดได้
อย่างเช่นหน้าบ้านนี่แหละครับ
อ้าวเนี่ยยังไม่ทันจะไปไหนเลย

ออกจากหน้าบ้านมาก็เอาซะแล้ว
โอ้มันเป็นไปได้ไหมพี่ฝนว่าถนนมันลื่นเหรอ

ด้วยค่ะข้างหน้าลื่นเป็นกระเบื้องนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้เหมือนฝนตกถนนมันก็ลื่นด้วย

หรือว่าไอ้ดอกยางไม่ดีซะแล้ว
ก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นก็รวมๆกัน
แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของดอกยาง
ที่มันไม่ค่อยเกาะพื้นถนนแล้วก็รีบเปลี่ยนเลยนะ
อันนี้เรื่องใหญ่นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถมอเตอร์ไซค์
เพราะว่าหนังหุ้มเหล็กเนอะยังไงก็ไม่คุ้มนะคะ

ขอบคุณคุณผู้ชมคนอื่นด้วยที่อุตส่าห์ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการพี่ฝน
ค่ะต้องขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆข้อความที่ส่งมาเลยนะคะ
วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะเวลาแห่งความสุขทำไมมันหมดลงง่ายเร็วอย่างนี้

ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง